คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะ
การที่เจ้าหน้าที่ไปบุกรวบผอโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่บางชันที่กรุงเทพมหานครนะฮะ
บุกไปถึงห้องผอเอาเงินในซองสีน้ำตาลออกมากางเลย
พอครับนี่เงินเป็นแสนเนี่ย
พอโกงเงินค่าอาหารเด็กใช่ไหม

คือรับเงินใต้โต๊ะจากผู้ประกอบการที่ประมูลโครงการได้
คุณผู้ชมดูช่วงที่จังหวะตำรวจเนี่ย
เขาเรียกว่ายังไงดีสั่งสอนผอเลย

อย่างนี้ ถ้ามันจะเสียชื่อ ถ้าพูดถ้าพูดถึงประเด็นนี้ผมผมผมว่าผมแพ้แล้วล่ะ ผมแพ้แล้ว เอ้า เพราะ

พอบอกว่าเขาอาหารไม่มีคุณภาพ ไปขู่ขู่ผู้ประกอบการเขาอะใช่ไหม
แล้วทำไมผอไม่เอาเงินตัวนี้ไปเพิ่มคุณค่าอาหารให้เด็กล่ะ เอามาทำไมอะ
นี่เลยคุณยอมจำนวนทั้งหมดเลยนะผมแพ้แล้วฮะ
แล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรคุณผมเรียกไม่ผิดใช่ไหม

หรือชี้แจงหรือตำหนิ
เมื่อวานนี้ฮะทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปปชครับ

ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

ซึ่งเมื่อวานี้ทางด้านของผู้บังคับการของปป
ไปเองเลยนะทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะครับ
อกจากนี้ยังมีทางเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริต
ภาครัฐหรือปปทเข้าควบคุมตัว
ภูมิในการโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางชันกรุงเทพ
ภายในห้องทำงานเลยนะฮะในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน
เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบนะครับ
คุณผู้ชมฮะเงินบนโต๊ะเทออกมาจากซอง
เอามานับให้ดูเลยนะฮะว่ามีเงินกี่บาท
คุณเงินสด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
เป็นเงินของกลางที่เขาบอกว่าผอเรียกรับจากผู้ประกอบการ
ที่ประมูลในโครงการเรื่องของค่าอาหารให้กับเด็ก
โดยพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะฮะ
ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
ผู้ที่อบรมสั่งสอนเมื่อสักครู่นี้
หลังจากที่เข้าควบคุมตัวผอแล้วนะฮะ

บอกว่าผอรายดังกล่าวเพิ่งย้ายมาใหม่

กำไรจากโครงการอาหารกลางวัน
ที่เด็กนักเรียนไม่ค่อยมากินกัน
จึงเรียกเงินตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกห้าเป็นต้นมา
ผู้ประกอบการซึ่งได้กำไรจากโครงการดังกล่าว
น้อยอยู่แล้วต้องไปหยิบยืมเงิน
เพื่อมาจ่ายใต้โต๊ะให้กับพอ.
เนื่องจากถูกขู่ว่าถ้าไม่จ่ายจะยกเลิกสัญญา
ต่อมาผู้ประกอบการทนแบกรับภาวะขาดทุน

จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ในการจับกลุ่มนะครับ

แม้ว่าผอโรงเรียนจะอ้างว่าจะนำเงินไปซื้อโต๊ะเก้าอี้นั้น
แต่ถือว่าตรงนี้ที่รับมาจากผู้ประกอบการเนี่ย

เรียกรายเดือนเดือนละเก้าพันเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ต้องเอาไปจ่ายคนที่เขาดูแล
คุณผู้ชมฮะจริงเรียกเงินจากคู่สัญญา
ที่เขาต้องจ่ายคือ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
บอกว่า สามแสนสอง จะนำไปเป็นงบประมาณ
สำหรับปรับปรุงวัสดุอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ภายในโรงอาหารของโรงเรียนนะนะครับ
ส่วนอีก สองหมื่นเจ็ดพัน จะแบ่งให้กับเจ้าหน้าที่ดูแลโครงการอาหารนักเรียน
จำนวนห้าคนเป็นเวลาสามเดือนเดือนละเก้าพันบาท
วกลบคูณหารไปตั้งแต่พฤศจิกายนยันมกราคมหกหก
ก็อีก สองหมื่นเจ็ดพัน นี่เขาอ้างไว้แบบนี้นะครับ
แต่ถามว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อไหมไม่เชื่อ
ต้องเก็บหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ขณะที่ทางด้านเลขาธิการปปทบอกว่าจากการตรวจสอบขณะนี้
พบว่ามีผู้กระทำผิดเพียงคนเดียวก็คือพอท่านนี้
จะรวบรวมพยาหลักฐานขยายผลว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือไม่อยู่นะครับ
ส่วนกรณีที่ผออ้างว่าจะนำเงินส่วนดังกล่าว
ซื้อโต๊ะเก้าอี้สี่สิบชุดนั้นเป็นแค่คำกล่าวอ้างครับ
เพราะงบจัดซื้อโต๊ะเก้าอี้ปรับปรุงอะไรต่างนั้น
ทางเขตเป็นผู้รับผิดชอบอยู่แล้ว
เขตคืออะไรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอะไรเนี่ยนะฮะ

คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะที่เห็นเนี่ยเขาไปแกะไปกางเงิน
ให้ผอได้ดูเลยบันทึกหลักฐานกันไว้นะครับ
ล่าสุดทางกรุงเทพมหานครโดยรองปลัดกรุงเทพมหานคร
แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะก็เปิดเผยว่า
เป็นโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมนคร
ระหว่างนี้ให้ผอรายดังกล่าวพักราชการไว้ก่อน
หากพบว่ามีความผิดวินัยร้ายแรง
ตราโทษก็คือปลดออกหรือสั่งให้ออก จาก ราชการไม่ทำเรา ไม่ช่วยกัน
คุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ย

ทั้งสองประตูไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอก

แต่ภายในยังเปิดทำการเรียนการสอนปกติ

เขาก็แจ้งว่ารองผอโรงเรียนสั่งไว้แบบนี้

ต้องไปขออนุญาตจากสำนักงานเขต

ทั้งสี่คนนะฮะปรากฏว่าไม่มีใครยอมพูดคุยเลยแล้วก็

นะครับ
นิดนึงครับพอดีเป็นนักข่าวจากไทยรัฐทีวีอะครับท่าน

พอดีผมมาตามข่าวที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ครับ
เลยจะสอบถามตอนนี้ทางโรงเรียนมีการตรวจสอบ
หรือมีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้

ต้องขอตรงนี้ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าไม่มี
อำนาจที่จะตรงนี้ ต้องขอไปที่นะครับ
ตอบได้แค่นี้จริงนะครับ
ทีมข่าวได้สอบถามข้อมูลจากผู้ปกครองนักเรียนคนหนึ่งนะครับ
ว่าที่ผ่านมาเคยได้ยินปัญหาเรื่องของค่าอาหาร
จัดสรรงบอะไรเกี่ยวกับอาหารหรือเปล่านะครับ
แล้วก็ผู้ปกครองคนนี้บอกว่า
ก็เพิ่งรู้ว่าพอคนนี้ย้ายมาเพียงไม่กี่เดือนนะ

หลังเป็นข่าวผู้ปกครองพูดคุยกันในกลุ่มแชทนะฮะ
เมื่อสอบถามครูประจำชั้นก็ไม่มีใครมาตอบชี้แจง

เพราะต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนแปดชั่วโมงต่อวัน
เรื่องอาหารเป็นสิ่งสำคัญนะ

ถ้าผอเป็นแบบนี้แล้วเด็กจะเป็นแบบไหนล่ะนะฮะ
มันไม่สบายใจแค่เรื่องอาหารกลางวัน
ไม่สบายใจทุกเรื่องที่เกี่ยวที่เกี่ยวกับในโรงเรียนเลย
ใช่ความเป็นอยู่ของนักเรียนเราก็ไม่รู้
ขนาดเรื่องนี้คุณคุณยังไม่มีจัญญบัน ในความเป็นครูเลย
ถ้าเกิดคุณพฤติกรรมแบบนี้จริง
แล้วเรื่องอื่นคุณจะปกป้องลูกเราได้ไง

เรื่องนี้ก็ต้องมีการนำตัวไปสอบกันต่อแล้วฮะ
แล้วก็ลองดูว่ามีกระบวนการหรือว่ามีใครที่เกี่ยวข้องอีกหรือเปล่า
และต้องตรวจสอบโรงเรียนอื่นด้วย
ใช่ค่ะโอ้โหเชื่อว่าโรงเรียนอื่น
ถ้าเกิดว่าทำผิดทำไม่ดีก็จะร้อนหนาวตามไปค่ะ